วันนี้เนี่ยเดินทางมาที่สำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
คือมาตามนัดเลย นี่ค่ะตอนที่มาทั้งคู่เนี่ย ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาตามนัดค่ะฟังคำสั่งฟ้องคดีที่
ที่สำนักงานอายการสูงสุดถนนรัชดาพิเศษ
จ้งเลื่อนนัดออกไปเป็นวันที่สิบเมษา
ก็เข้าใจนะเข้าใจในขบวนการต่าง
เพราะว่าคดีนี้ก็มีผู้ต้องหาหลายคน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณเอกสารต่างมันเยอะ
รับด้วยว่ามันเกิดผลกระทบไหมเกิดผลกระทบค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่ก็เครียดงานตอนนี้เอาจริงลูกค้าก็ไม่ค่อยกล้าจ้าง
เพราะว่ากลัวไงว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจ้างไปแล้ว

ส่วนตัวคุณใบเตยเองก็ยืนยันกับสื่อนะคะ
ยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกขั้นตอนเลย
เรื่องการหนีเนี่ยไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยค่ะ
คือตอนนี้ เราเราเครียดกันทุกวันนะนะ
เพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบ
ไม่เคยเจออะไรที่แบบเราไม่มีงานอะ
เราไม่มีงานแล้วก็ ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ด้วยความเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยค่ะ
มันเลยมันเลยกระทบกับชีวิตหลายอย่างเยอะมาก
แต่ก็ในการรับทราบของกระบวนการทางกฎหมาย
เราก็เราก็ต้องตามขั้นตอนซึ่ง
ซึ่งอย่างที่พี่เจอใบเตยกับพี่แมนทุกครั้ง
เราให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านมา
แล้วก็รวมถึงรวมถึงมาจนถึงณวันนี้

เราไม่มีพฤติการหลบหนีไม่เคยคิดที่จะหลบหนี
วันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
ว่าเราทั้งคู่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง

ก็เรียกสอบผู้ต้องสงสัยสิบแปดคนค่ะ
หลังจากที่มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็มีความเห็นสรุปสำนวนคดีสั่งฟ้อง แปด คนนะคะ
คนก็คือดีเจแมน๑ใบเตย๒
แล้วก็มีนายฉัดชัยหรือว่าเสือ
รวมถึงนายทีพัศกรหรือว่ามาร์ค
รวมถึงนายสุรนาศนาคมุสิก
นายอายุวัฒน์ชัยเมธนากูล

รวมถึงนายอดัมโพการีซึ่งนายอดัมเนี่ยนะ

กลับประเทศไปเป็นปีแล้วนะคะ
และความผิดของผู้ต้องหาแปดคนเนี่ย
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนแล้วก็ร่วมกัน
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นมีการเลื่อนนัดออกไปเป็นวันที่สิบเมษา
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวรอตามเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ
กรณีของคุณดิวอลิสลาก็น่าจับตามองนะ
ตอนแรกที่เป็นข่าวออกมาว่าเธอจะกลับมาตอนกลางเดือนเนี่ย
มีนาคมมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวสี่พี่น้องสี่บอเนี่ยนะฮะ
ก็สรุปแล้วน่าจะมาพบพนักงานสอบสวนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับค่ะ